ของคุณแตงโมเนี่ยถ้านับจนถึงวันนี้ก็ประมาณหนึ่งเดือนพอดี
แต่ว่าสังคมยังมีความคลางแคลงใจว่าคุณแตงโมเสียชีวิตด้วยเหตุใด
ลักษณะของเหตุการณ์เนี่ยมันลำดับไหนหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นแบบไหน
อยากจะให้ตำรวจมีความชัดเจนออกมาแถลงนะคะ
หรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาดูแลเรื่องนี้
หารือกันว่าจะนำเรื่องนี้มาทำเป็นคดีพิเศษหรือเปล่า
บอกว่าหลังจากที่มีผู้ยื่นเรื่องมาที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ
บอกว่าอยากจะให้เข้ามาตรวจสอบการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
จะมาดูข้อเท็จจริงแล้วพิจารณาว่า
การเสียชีวิตของคุณแตงโมเข้าเงื่อนไขจะรับเป็นคดีพิเศษได้หรือไม่
การประชุมครั้งนี้จะมีคณะแพทย์จาก
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
และคณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมเข้าร่วมหารือด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ของคุณแตงโมเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าไม่ต้องการ
แต่ตามกฎหมายไงคุณแม่

หากมีผู้ร้องขอให้ตรวจสอบ
รอพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะมีการประชุมก่อน
ส่วนประเด็นความขัดแย้งระหว่างตำรวจชุดทำคดีและกรรมการกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาที่ได้รับการร้องขอจากแม่ของคุณแตงโมให้เข้ามาช่วยทำคดี
กรรมาธิการมีข้อเสนอแนะให้กับตำรวจนำห้าคนบนเรือเข้าเครื่องจับเท็จค่ะ
รวมถึงการสอบผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมการเก็บหลักฐานของกลางซึ่งก็คือเรือ
ทำให้พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เลย
บอกว่าการสั่งการของกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนวุฒิสภาอาจจะเข้าข่ายแทรกแซงการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ
ล่าสุดนายสมชายแสวงการในฐานะประธานคณะกรรมาธิการออกมาตอบโต้เลยค่ะ
ยืนยันว่าไม่เคยสั่งหรือก้าวไก่การทำงานของตำรวจ
ที่ออกมาพูดเป็นเพียงการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้ข้อเสนอแนะเท่านั้นไม่ใช่การแทรกแซง
สิ่งที่คณะกรรมาธิการทำไม่ได้เพื่อประโยชน์ตัวไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับตัวเองหรือผู้อื่น
กรรมาธิการทำงานตามรัฐธรรมนูลทุกอย่าง
กรรมาธิการทุกคนมีความอาวุโสมีชื่อเสียงไม่ทำอะไรบุ่มบามไม่ทำอะไรผิดกฎหมายแน่นอน
ที่ผิดกฎหมายก็คือกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ค่ะ ห้ามสสและสวไปก้าวก่ายแทรกแซงการทำงานระบบราชการประจำของเจ้าหน้าที่รัฐ
ก็คือตำรวจนั่นเองกรรมธิการยืนยันว่าไม่ทำผิดกฎหมายแน่นอนเรื่องนี้ค่ะ
คือคดีคุณแตงโมเนี่ยถ้าตราบใดที่มันยังไม่กระจ่างยังไขข้อสงสัยต่างๆแบบไม่เคลียร์
มันก็จะยังมีหลายภาคส่วนที่เขาพยายามขับเคลื่อนให้มันเกิดการไขคดีที่มันกระจ่างขึ้นให้ได้นะคะ
ทีนี้มาดูความเคลื่อนไหวของทนายแม่บ้างดีกว่านะคะ
นายเดชาเนี่ยแล้วก็ล่าสุดก็มีเรื่องไปเกี่ยวข้องกับคุณโอเดชด้วย
นักแสดงสาวเนี่ยนะคะเขาบอกว่าล่าสุดทนายเดชามีการเคลื่อนไหว
โพสต์ภาพทาง เฟซบุ๊ก ควงแม่จิ๋มแม่ของคุณแตงโมไปดินเนอร์ด้วยอะค่ะ
ทนายเดชากิติวิทยานันท์เป็นทนายความของนางพนิดาสิริยุทธโยธินแม่ของคุณแตงโม
ก็เนี่ยค่ะโพสต์ภาพขณะที่ไปทานอาหารเย็นกับแม่ของแตงโม
ที่ร้านอาหารของอาจารย์มาริกาย่านนวมินทร์ทนายเดชาเขียนข้อความระบุ
ใต้ภาพว่าวันนี้มากินข้าวกับคุณแม่ นะคะ นอกจากนี้ทนายเดชายัง
ชี้แจงถึงประเด็นที่ก่อนหน้านี้เนี่ยอดีตนางแบบชื่อดัง
เดชอ้างว่า คุณแม่ของแตงโมและทนายความซึ่งปัจจุบันก็คือ
ทนายเดชาเนี่ยขู่ว่าจะฟ้องสามร้อยล้านหลังจากที่เธอออกมา
โพสต์วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะซึ่งประเด็นนี้
ทนายเดชาบอกว่าเรียนพี่น้องสื่อมวลชนตามที่มีข่าวว่า
เด็ดอ้างว่าคุณแม่แตงโมและทนายเดชาขู่ฟ้องสามร้อยล้าน
ผมและคุณแม่ขอเรียนว่าเป็นความเท็จทั้งสิ้น
คุณแม่และทนายเดชาไม่เคยขู่และไม่รู้จักเธอมาก่อน
ส่วนประเด็นเรื่องผ้าคลุมสีขาวอะค่ะที่คุณแม่เคยให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้ว่า
เนี่ยผ้าคลุมที่คุณแตงโมใส่ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยนะคะ ค่ะ
ว่ากู้ภัยใช้ไม้เขียขึ้นมาจากน้ำ
ทนายเดชาขอตอบแทนคุณแม่ว่าคุณแม่เห็นทางทีวี
เมื่อได้สอบถามไปแล้วก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นผ้าคลุมของแตงโม

ได้เตือนไปแล้วว่าให้ระวังการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับพยานหลักฐาน
แล้วก็เห็นด้วยกับกู้ภัยที่มองว่าคุณแม่อาจจะตาฝาดก็ได้
อันนี้เป็นเรื่องราวฝั่งทนายจบไปนะคะ
ทีนี้มาดูฝั่งนักร้องเรียนกันบ้างนักร้องของเราค่ะ
พี่ศรีสุวรรณจันยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
โพสต์ภาพป้ายบอกทางวัดท่าไม้
ซึ่งป้ายบอกทางเขียนไว้ว่าซ้ายก็รวยขวาก็รวยวัดท่าไม้เนี่ยนะคะ
คุณศรีสุวรรณระบุข้อความแสดงความคิดเห็นหลังจากเห็นป้ายบอกทางนี้ไว้ว่า
เห็นป้ายบอกทางที่วัดท่าไม้ทำเยี่ยงนี้แล้วหดหู่ใจ
จ้างเป็นกุศโลบายทำอะไรอีกไหมล่ะ
แต่ที่แน่ในฐานะเป็นพุทธมามกะคนนึงรับไม่ได้กับวิธีการแบบนี้ครับ

อันนี้คุณศรีสุวรรณเขียนนะคะพวกอลัชชีทั้งหลายอะค่ะ
เรื่องวัดท่าไม้ก็ยังไม่จบเหมือนกัน
ใช่กลายเป็นว่าเรื่องนี้มันกว้างออกไปให้ดูหลายเรื่องอีกนะ

ส่วนเรื่องของการแสดงความอาลัยจากการจากไปครบรอบหนึ่งเดือน

วันนี้ช่วงบ่ายคุณผู้ชมคะเดี๋ยวแฟนคลับของคุณแตงโม
ก็จะไปที่บริเวณท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่ง
เพื่อที่จะไปจัดพิธีไว้อาลัยให้กับคุณตังโม
ครบรอบหนึ่งเดือนกับการจากไปนะคะ
นี่เป็นภาพบรรยากาศการเตรียมงานก่อนหน้านี้
ที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
คือแฟนคลับของคุณตังโมนิดาเนี่ยเขาทยอยนะคะ
นำช่อดอกไม้สีขาวเอาไปวางอาลัยให้กับแตงโมตลอดเวลาเลย
แล้วก็มีการไปตกแต่งสถานที่
มีการนำภาพถ่ายของคุณแตงโมนำไปวางเอาไว้บริเวณท่าเรือ
นี่แหละค่ะเพื่อที่จะให้แฟนคลับเนี่ยนำดอกไม้ไปวางแสดงความอาลัย
ส่วนใหญ่ที่จะนำไปวางกันจะเป็นดอกไม้สีขาว
คือเป็นดอกไม้ที่คุณตังโมชอบนะคะ
ขณะที่แม่สีตางบัวทองเน็ตไอดอลชื่อดังก็เดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ไปแสดงความอาลัยต่อการจักรไปของคุณแตงโม
แล้วก็ให้กำลังใจกับแฟนคลับด้วย
เพราะว่าวันนี้ค่ะไม่สามารถที่จะไปร่วมงานรำลึกคุณแตงโมได้นี่เดินไป

แม่สิตางเนี่ยฝากถึงตำรวจด้วยนะคะให้ช่วยสอบสวนประเด็นที่ห้าคนบนเรือเนี่ย
อ้างว่าคุณตังโมเนี่ยเดินไปปัสสาวะท้ายเรือ
ซึ่งเธอเองเนี่ยเธอเชื่อว่าเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนจะทำแบบนั้น
ฟังเสียงแม่สีตางหน่อยค่ะ
วันนี้มาให้กำลังใจ กลุ่ม ประชาชนคนไทยนี่แหละ
ส่วนมากก็เห็นเป็นผู้หญิงนะที่มาหาโมตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง
จะเป็นผู้หญิงบ้าๆบอๆโง่
แต่มันไม่ได้คนบ้าหน้าด้านไปเยี่ยวท้ายเรือ
ประเด็นนี้ต้องนำสืบกันในศาลเถอะท่านใช้คอมมอนเซนต์
คือความรู้สึกปกติถามผู้หญิงไทยทั่วประเทศ
ใครกล้าแหกขาฉี่ท้ายเรือสปีดโบ๊ท
ไม่มีหรอกประเด็นนี้ ต้องไปสืบกันในศาลสาธุ
มันเป็นเรื่องสนุกที่ฉันเสียน้ำตากันเป็นเดือน
สนุกมากเลยฉันต้องทำงานต้องดูแลครอบครัว
แล้วไม่ได้เรื่องหิวแสงนะ
เนี่ยประเด็นนี้ก็ยังอีกเป็นอีกหนึ่งประเด็น
ที่ยังคลายความสงสัยของทุกคนไม่ได้
ใช่คือทุกคนก็ยังงงอยู่ว่าทำได้จริงเหรอ
ผู้หญิงจะไป ฉี่ท้ายเรือจริงเหรอ
อันนี้แม่สิตางก็ฝากประเด็นนี้ไว้เหมือนกัน
สำหรับงานรำลึกการจักไปของแตงโมนิดานะคะ
จะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป
ซึ่งภายในงานก็จะมีการวางรูปถ่ายของคุณแตงโมเอาไว้
บริเวณจุดวางดอกไม้แล้วก็กระดานสำหรับติดข้อความ
ที่ทุกคนเขียนถึงคุณแตงโมเอาไว้ด้วย
เอาล่ะ นอกจากแฟนคลับแล้วเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งบุคคลที่ตามเรื่องนี้มาตลอดเลย
ก็คือสสเต้มงคลกฤษสุขสินธารานนท์
สสบัญชีรายชื่อพรรคไทยศรีวิไลนี่พี่เต้นั่นเอง
แม้จะยุติบทบาทช่วยเหลือคดีแตงโมแล้วนะคะ
แต่วันนี้สสเต้ก็ยังยืนยันด้วย
ว่าจะเดินทางไปร่วมงานรำลึกการจักไปของคุณแตงโมด้วยเหมือนกัน

ต่อไปนี้ใครก็ตามขัดขวาง
ชะลอการให้ความเป็นธรรมยุติธรรมต่อคดีของน้องแตงโม
ผมมอบให้ทีมบนดินใต้ดินตรวจสอบการเงินธุรกิจสีเทาคดีเก่า
งานลับๆที่ทำย้อนหลังทั้งหมด

สสเต้ยังโพสต์อีกนะคะ
ได้มอบหมายให้ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
อดีตทนายความของแม่ตังโมเนี่ยนะคะ
ที่ปัจจุบันนี้ไปเป็นที่ปรึกษากฎหมายภักดิ์ไทยศรีวิลัย
ไปตรวจสอบถ้อยคำสัมภาษณ์สื่อของนายศิระเจนจาคะ
อดีตสสพรรคพลังประชารัฐหรือพวก
ว่ามีการพาดพิงทำให้ผมสสเต้เนี่ยนะ
เสียหายหรือไม่ในช่วงที่ผ่านมา
หรือให้การต่อตำรวจอันเป็นเท็จหรือไม่
ถ้าจุดใดผิดจะดำเนินคดีทุกกรณี
อะนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของสสเต้นะคะ